ตรวจสอบสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้กันแล้วนะครับ

โอ้โหฝนตกในหลายพื้นที่ของจังหวัดนะครับ
แล้วก็ชาวบ้านติดอยู่ในพื้นที่ที่ออกมาไม่ได้น้ำท่วมสูง
ทีนี้คุณเล็กครับคุณเล็กฝันเด่นจัญญาธนากร
ก็เอาเรือไปเลยเอาเรือไปรับชาวบ้าน
โดยเฉพาะที่เป็นเด็กเล็กเด็กทารกกับคุณแม่
ออกมาจากพื้นที่เพราะไม่งั้น
เดี๋ยวจะอยู่ที่นั่นติดอยู่ที่นั่นไม่มีอะไรกินฮะ
คุณผู้ชมไปดูภารกิจของคุณเล็กเขาหน่อยนะครับ
เขาบอกว่ารอเข้าซอยสารเจ้า
ด้วย เจ้าตรงไหนอะ

อยู่อะ ช่วยเด็กๆด้วยนะคะศาลเจ้า

บนตลาดก็ได้ครับเตรียมมาแล้ว เอาเอาร่มมาอันนึงเอาร่ม
โอเคมา โอเคมา มานั่งนี่เลยครับ ค่อยๆไม่รีบไม่ต้องรีบ อ่า นั่งเออไม่
ต้องรีบโอเค อ่า พี่เดี๋ยวพี่กางให้นะพี่พี่น้องขึ้นมา แล้วกางร่มไว้ เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเด็กเขา
ไปทาง ทางนู้นเลย โอเค อย่างนั้นตกลงตามนี้นะ ครับเราไม่ต้องย้อนไปนี่
จอดไปทางนี้นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอไปข้างนอก
ผมมีอีกพี่พี่ต้องอยู่อีกหลายหลายชั่วโมง

แล้วพี่มีนม พี่
เดี๋ยวโดนเด็กแล้วพี่ล่มกลางไกลไปอะ
เออ โอเค

ผู้ป่วยผู้สูงอายุต้องรีบพาออกไปก่อนเลยนะคุณนะ

แล้วก็เมื่อกี้เห็นไหมฮะหมาเหมือหิวไปหมดเลย
คุณฝันเด่นเอาขนมปังให้พี่เขา

หมามันก็หิวนะคุณต้องช่วยทุกชีวิตจริงนะฮะ
คุณเล็กฝันเด่นจัญญาธนากรแล้วก็ทีมกู้ภัยใจถึงใจ
คนไทยไม่ทิ้งกันครับลงพื้นที่ที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรครับ
ตอนนั้นก็มีฝนตกแล้วฮะแต่ว่ามีบ้านเรือนประชาชนที่ติดอยู่
ภายในพื้นที่แล้วก็มีน้ำท่วมสูงนะครับ
บ้านบางหลังเป็นบ้านชั้นเดียวไม่สามารถอยู่อาศัยได้เลยนะ
ภารกิจหลักของคุณฝันเด่นแล้วก็ทีมก็เข้าไปช่วยเหลือ
เพื่ออบพยพผู้ป่วยผู้สูงอายุเด็กเล็กออกมาก่อนเลย
แล้วก็มีอาหารอยู่บ้างจำนวนหนึ่งที่เอาเข้าไปแบ่งปัน
ให้กับผู้ที่ยังคงตกค้างต้องอาศัยอยู่ในบ้านเรือนที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ
ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะฮะ
ที่คุณฝันเด่นแล้วก็ทีมกู้ภัยยังคงลงพื้นที่ช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะครับ
ทีนี้โอ้โหชาวบ้านบอกว่ายังไม่รู้เลยว่าน้ำมันจะลดเมื่อไหร่
เพราะฝนยังตกอยู่เลยนะครับก็ต้องดูสถานการณ์เรื่องของฝนด้วย
แต่คำเตือนของกรมอุตุนะคุณนะยังมีฝนอยู่เลย
พื้นที่ฝั่งทะเลอันดามันอย่างระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ยังมีฝนตก
ส่วนฝั่งอ่าวไทยนะโอ้โหตั้งแต่ภาคใต้ตอนบนเลยคุณ
ชบุรีประจวบคิริขันชุมพรลงไปถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้